ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
ให้เยอะจริงนะฮะ คุณกึ้งส่งมาให้แล้วนะฮะ วันนี้ส่งมาให้แล้ว ส่งมาแล้วนะฮะ

วันนี้จัดมาให้ ทีมงานนี่ไงเขาส่งมา ใหญ่ ถูกให้ลอง มาเติมคุณค่าธรรมชาติกับ พี แปดสิบ กันหน่อย แล้วฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นล่ะ อันนั้นเป็น อันนี้ก็เป็น ชุดเป็นกล่องเล็ก นี่นี่นี่นี่ขวด
ก็เป็นพรีเซนเตอร์คุณ แล้วก็อย่างที่บอกนะ
มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริง
อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมที่
ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำคุณสามารถเลือกซื้อกันได้แล้ว

แล้วก็ดื่มด้วยนะปกติไม่ดื่มอะไรในรายการ

เดี๋ยวลองดู ครึ่งแกต้องจ่ายเงินฉันเพิ่มอะ

เอาไปเรื่องแรกเลยนะฮะเรื่องเนรคำ

จำคุก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่มีการอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอายการ
หรือว่าชติโกหรือว่าอดีตหลวงปู่เนรคำนะครับ
อายุ สามสิบแปด ปี เป็นจำเลยในฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ร่วมกันช่อกงประชาชนและฐานฟอกเงิน
ซึ่งจำเลยให้การปฏิเสธด้วยนะครับ

เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
จำเลยได้อาศัยความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระพุทธศาสนา
โดยหลอกลวงแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดความจริงว่า
จำเลยนั้นเป็นประธานสงฆ์วัดป่าขันติกรรม จังหวัดอุบลราชธานีอืมอืม
โดยอ้างนะครับว่าได้นิมิตพบองค์อิน ขอให้ สร้างพระแก้วมรกตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอืมองค์อินพระอินทร์
ต้องใช้หยกเขียวแท้จากประเทศอิตาลีนะครับ
แล้วก็ก่อสร้างเสาวิหารแก้วเนี่ยครอบองค์พระแก้วมรกฏอีกชั้นหนึ่ง
ต้นราคาต้นละสามแสนบาท
รูปหล่อทองคำนะฮะซึ่งถือว่าเป็นรูปเหมือนจำเลยนั่นแหละ
ก็รูปเหมือนตัวเองนั่นแหละ เนรคำนี่แหละ เออ ก็คือรูปของหลวงพ่อ เนรคำ
ก่อสร้างวิหารสำหรับประชาชนที่วัดป่าสาขาหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานี

รวมทั้งการจัดซื้อเรือซื้อเรือที่สหรัฐอเมริกานะครับเรือเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนั้น

โดยจำเลยที่มีการประกาศนะครับให้ชักชวนประชาชนนำเงินทองคำแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ย
มาบริจาคให้กับจำเลยที่วัดป่า
โดยจัดตู้บริจาคไว้ แปด ตู้
มีผู้เสียหายทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายด้วยกัน

เป็นพระปฏิบัติดีเป็นพระที่ปฏิบัติชอบ
เข้าร่วมบริจาคเงินแล้วก็ทรัพย์สินต่าง
จำนวนทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบแปดล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาท
โดยจำเลยได้มีการโอนเงิน หนึ่ง ล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท

กระบะนะครับอีกประมาณหลายสิบคัน
รวมทั้งนะครับได้มีการใช้เงินเกินความจำเป็น
ซึ่งเป็นสงฆ์ไม่ควรจะใช้เงินแบบนี้

ก็ทำไปทำมาตอนนั้นเห็นไหมที่เราเคยเล่ากันแซวกันบ่อย
หยกก็กลายเป็นขวดเบียร์
ฉะนั้นนะครับจำเลยก็ถูกสารแพ่งริบทรัพย์ ลอยด้วยนะ
ถูกลิบทรัพย์นะครับ สี่สิบสามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ
ก็เรียกว่าฟังได้ว่าการกระทำของจำเลยนั้นผิดตามฟ้องจริงนะครับ
และสารได้มีการตัดสินนะครับลงโทษนะฮะเป็นทุกกรรมนะครับเรียกว่า
เป็นกระทงความผิดไปรวมจำคุกทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบสี่ปี
ตายสองชาตินะเกิดมายังต้องติดอยู่เลย เด็กอยู่นะเธอ

แต่ตามกฎหมายนะฮะเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว
จำคุกสูงสุดนะครับตามมเก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
ได้ ยี่สิบ ปี แล้วก็ชดใช้เงินกับผู้เสียหาย ยี่สิบเก้า ราย

คือต้องชดใช้แสดงว่าคนที่ทำบุญอะ
ถ้าสมมุติบอกรายชื่อคนที่ทำบุญไปแต่ละคนนะ
โดนหมดเลยพี่ตั๊กมายุลาเคยบอกมดมดดำตอนนั้น
พี่ไปนั่งอะ พี่ยังยังยังแบบศรัทธาพี่ยังใส่เงินไปหมื่นหนึ่งเลย พี่ตั๊กมยุรา ดี เออเออเออ คงวาทศิลป์ดี
แล้วที่คนที่ไปนั่งแต่ละคนนี่คือเจ้าของธุรกิจใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ

อะไรอย่างนี้คือเจ้าของธุรกิจใหญ่หมดเลย
แล้วก็ทำบุญทีเนี่ยแข่งกันประมาณห้าล้านสิบล้านห้าล้านสิบล้าน
เป็นเสาครอบแก้วนะ ครอบลงไปอีกทีนะ

แต่อันนี้เนี่ยนะที่เราอ่านไปเนี่ยยัง
ยังไม่มีเรื่องของศรีกาด้วยจริงแล้วมีด้วยนะปราชิกนะ
มีด้วยมีฮอไงเวลาจะมามีฮอไงเธอ

แว่นตานะโฉบเฉียวนะใส่แล้วคิดว่า

อีกเรื่องหนึ่งวันนี้แน่นอนมีคนเขา
ตั้งแต่ไทยรัฐก็ลงข่าวไปที่แรกเกี่ยวกับน้องบูม

ซึ่งมีเงินหมุนเวียนกว่าเจ็ดร้อยกว่าล้านนะพี่
ถ้าสมมุติจะพูดจริงข้อมูลอยู่ที่คุณหนุ่มกัญชัยฮะ

ก็ในระหว่างนั้นตำรวจก็เอาหมายสารไปจับน้องบูม

ซึ่งอาจจะชื่อเสียงอาจจะไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น
ขณะที่อยู่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะฮะ

เขาร่วมกับพวกเจ็ดคนที่ตำรวจเขากล่าวหานะ

ร่วมกันวางแผนให้ชาวต่างชาติร่วมลงทุน
หรือประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล

เราไม่ต้องใช้เงินสดใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันว่า

บอกว่ามีตัวที่ไปการันตีอยู่หลายตันทอง

ซึ่งผู้เสียหายหลงเชื่อจำนวนมาก
คิดว่าเป็นความเสียหายแล้วนะเบื้องต้นนะฮะ
นี่เห็นไหม เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด

น้องบูมถือเป็นหนึ่งในพี่น้องทั้ง๓
ก่อนที่จะออกเล่าข่าวคือก็รู้มาเหมือนกัน
คือจริงแล้วน้องก็คือนักแสดงคนหนึ่งนั่นแหละ
เป็นเด็กแคสต์งานเด็กอะไรคนหนึ่ง
ปรากฏว่าเขาไปรู้จักกับสองสามีภรรยา

ฝรั่งก็มีเมียเป็นคนไทย

แล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้เงินไอ้เงินตัวนี้

สมมุติคุณไปมาเกาะคุณไม่ต้องแลกเงินไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันเป็นอัตราแลกเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ

พาไปเกาหลีก็ไม่ต้องแหลกเงินแล้ว

เป็นนอเวย์เนี่ยแหละเป็นเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งที่ที่มาเลย

มันขึ้นไปพีคถึงห้าแสนบาท

เวลาตกทีมันก็ตกพอสมควร

รายการข่าวใส่ไข่ของเราเคยประกาศว่า

อันนี้คือเดี๋ยวให้พี่หนุ่ยอ่านตามคำ อ่า

เป็นคนทำ อืม เป็นคนทำ อันนี้คือด้วยด้วยที่เขาว่า

ตามที่ทางตัวน้องชายเนี่ย คือบูมเนี่ยเขาบอกมาแบบนี้ เขาบอกถูกแต่อีตัวพี่ทั้งหลายอะโกเว้นก่อนอเมริกาไป
ไปแล้วไง ทิ้งอีน้องไว้แต่อีน้องรู้เรื่องไหมว่าวิธีการมันทำแบบเนี้ยรู้ น้องหนูก็ว่าถ้าสมมติเอาโดยส่วนตัวนะ

น้องก็รู้แต่รู้แต่ว่าพี่ทำงานหาเงินเลี้ยงอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันเป็นบัญชีของเขานะ

รู้นั่นแหละแต่ก็คือก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องโดนฟอกเงินหรืออะไรอย่างนี้
ไม่รู้นะแต่ด้วยตำรวจเขาว่ายังไงอะ
เรื่องของเรื่องก็คือเอาเงินมาฟอกใส่ในบัญชีของน้องใช่ป่ะ
ถ้าเป็นเรา อะถ้า สมมติเงินมาขนาดนี้ แล้วอะน่า กลัวมาก อืม
ไม่หนีไปแล้วเหรอจะอยู่ทำไมให้โดนจับ

คือนายปริญญาแล้วก็นางสาวสุพิชา
พี่สาวแล้วก็พี่ชายนะครับของในบูมในข้อหาฟอกเงินด้วย
โดยเงินที่ได้จากการหลอกนะฮะร่วมลงทุนในครั้งนี้เนี่ยกระจายไปในครอบครัว
เป็นเครือข่ายหลายต่อหลายคนนะครับซึ่งมีเงินหมุนเวียนอยู่ออกนอกประเทศเนี่ยประมาณ สามสิบ ล้านบาทนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยยึดกลับมาได้แล้วสองร้อยล้านบาท
ทั้งนี้นะครับในส่วนของข้อหาช่อโกงนะครับทางเจ้าหน้าที่เอง
อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อออกหมายจับต่อไปนะครับ
พฤติการของกระบวนการนี้จะหลอกนักลงทุนชาวต่างชาติ
โดยนำเหรียญดังกล่าวไปเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งสกุลเงิน
เพื่อลงทุนต่อไปยังตลาดหลักทรัพย์และนำไปใช้ในบ่อนการพนันที่มาเกาะ
แต่ไม่มีการนำไปลงทุนอย่างที่กล่าวอ้าง
แล้วก็นำเงินดังกล่าวไปหมุนเวียนใช้จ่ายภายในครอบครัวใช้เงินซื้อที่ดิน
ซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่สามารถอายัดเงินได้กว่า สองร้อย ล้านบาท
จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินเพราะว่ามีบัญชีที่เกี่ยวข้อง สี่สิบ บัญชีด้วยกัน
ไม่มีส่วนรู้เห็นโดยอ้างว่าบัญชีดังกล่าวนั้นถูกพี่ชายนำไปใช้
ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วในปริญญาพี่ชายของในบูมเดินทางออกนอกประเทศ
ส่วนนางสาวสุวิชานะครับได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อย

มีผู้ร่วมขบวนการที่ออกหมายจับนี่นะฮะ
คนฐานความผิดร่วมกันฟอกเงิน
พ่อแม่เขาก็โดนกลายเป็นครอบครัวโดนหมด
คือทั้งครอบครัวเนี่ยก็จะโดนกันหมดคือตำรวจมันจะตามกันหมด
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ที่เขาบอกว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าหลักฐานจะฟังขึ้นหรือเปล่านะพี่
ก็คือพี่ชายนั่นแหละเป็นคนหักหลังพี่น้องกันเอง
แต่พี่ชายน่ะโกเว้นก่อนแล้วไปไกลแล้ว

ไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่รับเคราะห์ก็คือครอบครัว
ถามหน่อยสิเงินมันมาจากไหนเงินมันมายังไง
บิตคอยน์อันยังไงพี่บิตคอยน์มันก็มีมูลค่าห้าสามแสนห้าแสนอย่างนี้ใช่ไหม
เราจะได้มันมายังไงอีบิตคอยน์เนี่ย
มันเป็นเครดิต มันเป็นเครดิต มันเป็นเครดิตมันเป็น มันเป็น
ให้สกุลเงินใหม่ที่มันถูกสร้างขึ้นมาเหมือนในออนไลน์ใช่ไหม
ใช้สำหรับออนไลน์คือในอนาคตวันนี้โรงแรมสามแสนแห่ง

เขามีรับรองเลยเขามีรับรองมาเลย
วันนี้กระทรวงการคลังรับรองแล้วด้วยซ้ำไปถ้าสมมุติก็ไปลงทุนจริงเนี่ย
กระทรวงการคลังรับรองด้วยมันมีอย่างบิตคอยน์ในกระทรวงการคลังรับรอง

แล้วนี่มันใช้เกินตัวไปเหรอ?

หมายถึงว่าโอนเครดิตไปโอนเครดิตมาแล้วมันก็จะเป็นเครดิตเครดิตที่เขาจะดึง
แต่ไม่รู้ว่าอันนี้รู้สึกว่าเหมือนกับเขาเอาบิตคอยเอาเงินบิตคอยน์เนี่ยไปแปลงเป็นเงินไทยออกมาแล้วไปซื้อที่ดินหรือเปล่า
หรืออะไรไม่รู้เหมือนกันไงเพราะเราไม่รู้เรื่องของบิตคอยน์ว่า
เพราะในอนาคตแม้กระทั่งค่าเทอมมาอยู่อย่างนี้ก็จะใช้บิตคอยน์ได้แล้วคือ
เราก็ต้องดูติดตามกันต่อไปว่าในทั้งหมดจะเป็นยังไง

วันก่อนที่เล่าไปบอกว่าคนขับแท็กซี่น่ากลัวมาก

วันนี้รวบตึงมาแล้วนะฮะ
ชาวเน็ตทั้งหลายก็พยายามจะเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยว่า

วันนี้นายโอวาสหรือคุณอ้อย
คนขับแท็กซี่ดังกล่าวเข้ารายงานตัวนะฮะ
กับผู้ ที่ ผู้อำนวยการ
กองตรวจการขนส่งแล้วก็เปิดใจผู้สื่อข่าว

ยืนยันว่าตนเองไม่ใช่คนวิกลจริตก่อนเลยอย่างแรก
สติสัมปัชญะครบทุกอย่าง

แต่สิ่งหนึ่งวันนั้นสิ่งที่ตัวเองพึ่มพำ

ลักษณะคล้ายเหมือนองค์ลงทรงเจ้า

ชัด จะร้องไห้แล้วครับ

เขาทำเป็นลักษณะเหมือนเจ้าลง
ผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ผู้โดยสารนั่งแคะขี้มูกในรถ
โดยตอนแรกตัวเองก็บอกให้ผู้โดยสารคนนี้
เพราะว่ามันสกปรก

แต่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บอกผู้โดยสาร

เพราะว่าเขาเคยเจอคนขึ้นมาบนรถ

แล้วก็มีอาการชอบแคะขี้มูกอย่างนี้

คนนี้ก็แค่ขี้มูกอย่างเงี้ยแค่เฉยก็
เขาก็เลยเริ่มทำเหมือนกับผีเข้า ผีเข้าผีเข้า

พอคนจะจ่ายเขาไม่ยอมหันหลังมาอย่างนี้พี่ม้า

นี่ไง ใส่ในขันข้างหลังนะครับ นางไม่กล้าจับ

ส่วนเงินในขันหรือวางที่เบาะรถนั้น

ที่ผ่านมาเวลารับผู้โดยสาร

ขึ้นมาแต่ละคนมันจะต้องแค่ขี้มูกกันทุกคนเลย

คุณอ้อยหรือนายอ้อยคนดังในโลกออนไลน์เนี่ย
เขาบอกเขายึดอาชีพการขับแท็กซี่มันเนี่ย

แล้วพูดตรงไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
แต่ระยะหลังไม่รู้ว่าดวงเป็นอะไร
แม่งผู้โดยสารเจอแต่คนแคะขี้มูก

ในอดีตเคยขับรถรับส่งคนงานในโรงงาน
ก็พบผู้โดยสารแคะขี้มูกอีกเช่นกัน
แต่ในรถโดยสารมันไม่ได้ใกล้ชิดกับคนขับ
แต่อันนี้มันถือว่าใกล้ชิดกับคนกับ
จึงแบบว่าทำไมต้องมาทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่เขา
สำหรับขั้นตอนการดำเนินการของกรมการขนส่งนะครับ
ก็จะระบุว่าให้นายอ้อยเนี่ยพักก่อน
พักงานก่อนพักขับรถไปก่อน
แล้วก็จะต้องไปทำอะไรรู้ไหมไปตรวจร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจพี่หนุ่ม
ผ่านเกณฑ์ของกรมการขนส่งหรือเปล่า
หากผลการตรวจของแพทย์ระบุว่า

เขาก็ไม่สามารถขับแท็กซี่ได้อีกแล้วนะ เดี๋ยวขับไปชงชนอะไรขึ้นมา
นอกจากนี้นะฮะยังประสานไปสหกรณ์ต้นสังกัดของเขาด้วย

ปัญหาแบบนี้มันจะได้ไม่เกิดซ้ำซาก

มีลักษณะพูดจาเพอร์เจอร์หรือไม่เหมาะสมแบบนี้
เอาตรงนะมันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมาก

ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะ

ทำให้พวกที่อยู่แถวเกาะปัญหยี

คลื่นแบบลมอย่างรุนแรงมาก

เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะต้องไปโรงเรียนใช่ไหม

ก็ต้องเดินทางด้วยการนั่งเรือไป

วันที่เก้าสิงหาคมนะฮะ

มีคนรายงานข่าวมาว่านักเรียนที่อาศัย

ตำบลเกาะปัญญีอำเภอเมืองพังงานี่แหละค่ะนะคะ

เพื่อที่จะเดินทางไปแล้วก็
กลับระหว่างโรงเรียนและบ้านในเกาะปัญญี
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเลย
แต่ว่าก็ต้องลงเรือแหละไม่รู้จะไปโรงเรียนอย่างไร

ก็มีเรือโดยสารเยอะแยะมากมายก็มีทั้งเรือของนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็ของชาวบ้านเนี่ยจอดไว้เพียบเลยเพราะว่าเพื่อจะหลบคลื่นลมแรงกันเลย
ขณะเดียวกันก็มีประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา

จะมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตรกันเลยทีเดียว
ไทยตอนบนก็มีคลื่นสูงนะประมาณสองเมตรด้วย

คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรค่ะ
ดังนั้นชาวเรือหรือว่าคนที่จะใช้การเดินเรือทั้งหมด

เรือเล็กเนี่ยควรจะงดการออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลานี้เลยนะคะ
สำหรับประชาชนเนี่ยนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะ
ว่าที่อาศัยอยู่บริเวณริมชายฝั่ง
ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ก็จะเป็นแบบว่าให้ระวังนะ
เพราะว่ามันจะมีคลื่นลมมรสุมอย่างรุนแรง
ตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน
ทั้งประเทศไทยอ่าวไทย
จะมีกำลังลมแรงมากเลยทีเดียว
ก็ขอเตือนประชาชนให้ระวังกันไว้เลยทีเดียว
ตอนนี้ใต้นี่สุดเลย
ช่วงหน้าเป็นข่าวสำหรับคุณออนภา

มนุษย์ต่างดาวมาถลกหนังวัวหมดเลย

เดี๋ยวเล่าให้ฟัง

ก็จะส่งพี่ม้าไปพิสูจน์สำหรับข่าวนี้ ทำไมล่ะ
มันอยู่ที่ไหนถ้าสมมุติมันอยู่ที่ไหนคุณอยากให้คุณม้าโดนทะลกหนังเหรอ
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่สิ คือเรื่องของเรื่องมันอยู่ไกลไป
มันอยู่ที่ซันตาเฟ่นะฮะที่ทางตะวันออก
ทำไมมันชอบไปเกิดที่อเมริกาไม่เข้าใจ
ก็ตอนนี้น่าจะดูอยู่ ไม่ใช่ดูอยู่ก็ช่วยส่งไลน์มาบอกหน่อย
ซึ่งชาวไร่ในเมืองซันตาเฟ่เนี่ยนะฮะทางตะวันออกเฉียงเหนือของอาร์เจนตินาเนี่ยอยู่ดีๆพี่

แต่วัวเจ็ดตัวเนี่ย
หนังเนี่ยบริเวณกรามและใบหน้าแล้วก็ลิ้น
หายไปอย่างเป็นปริศนา อุ้ย

คุณคิดดูว่าหนังก็หายบริเวณกามใบหน้าก็หาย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

ทุกสิ่งทุกอย่างที่หายไปเหมือนโดนเลเซอร์ตัด
แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการใช้ของแหลมของคม

แถมแอนเด่นเนี่ยความแปลก

อุ้ย ถูก

ส่วนสาเหตุของ การตายวัวทั้งเจ็ดตัวนี้แล้วยังไงอะไม่เห็นเห็นเลย

ช่วยด่าตัวเองหน่อยสิ แหมทำไมใครเป็นคนเปิดเสียงโทรศัพท์

ก็อาจจะเป็นโรคหนึ่งของโรคท้องถิ่น
ของทวีปอเมริกาใต้หรือเปล่า ไปแบบที่มีหนูเป็นพาหะนำโรคนะ พี่แต่ลักษณะศพมันเหมือนโดนเลเซอร์ตัดเลย ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้าน โรคอะไร เออ ก็มีสิทธิ์นะอันเนี้ย

เซอร์ตัดไม่มีร่องรอยของการใช้มีดแถมไม่มีเลือดออกจากตัววัวเนี่ยอันนี้สิ่งสิ่งที่แปลกรอยแผลสะอาดมาก ไม่มันตัดเพื่อจะเอาหนังไปให้หมดเลยเหรอ หรือไง ไม่ได้มีผัวเป็นเอเลี่ยนอะ ฉันว่ามันไม่ใช่เอเลี่ยนหรอกเออถ้ามึงแสดงว่าต้องมีคนมาลักลอบ
ทำอะแล้วก็ใช้โนก็ใช้วิธีการแหมก็เอาเลเซอร์มาตัดอย่างนี้ก็ได้
เวลาพอนั่นแสงมันอาจจะแบบเป็นประกายขึ้นมา
ทำให้เหมือนกับแบบว่ามีแบบว่าคิดว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวมา

แสงอาจจะเป็นประกายในตอนดึกมืดใช่ไหม
มาสิ แล้วเสร็จแล้วนี่ก็เอาไปเฉือน
ก็ไปทำกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างนี้เยอะแยะแล้ว
แล้วมีอะไรนะลิ้นหายอันทะก็หายก็ไปทำอาหารไง
แต่เนื้อวัวทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ครบหมด
ก็เอาแต่หนัง เขาอยากกินสตูลิ้นวัวอย่างนี้
ลิ้นวัวหายอันทะหายอะไรอย่างนี้

ดราม่าอดีตเพื่อนยกพวกทวงหนี้ฉุนจัดไม่เจอตัว
พ่นสเปรย์ด่าบนรั้วหนำใจเลยว่าอย่างนั้น
เมื่อวานนี้นะครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวเจ็ดนาทีนะฮะ
แสดงให้เห็นพฤติกรรมของหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่ง
บุกไปทำลายทรัพย์สิน ชาวบ้าน นะครับ มันไม่ หรูจริง เหรอคะ
นี่นะฮะซึ่งบอกว่าเป็นการบุกทวงหนี้จากอดีตเพื่อนรักที่โกงเงิน
แต่ถ้าว่าไม่เจอคู่กรณีแต่ว่าเจอแม่ไปดูก่อน
แม่ก็เห็นว่าแม่หนูมายืนมานอนเฝ้า นั่นแหละ เออทะเลาะ
กันนะฮะคือจากคลิปนี้นะครับ
เจ้าหนี้กลุ่มนี้ได้มีการเล่ารายละเอียดให้แม่คู่กรณี
ฟังบอกว่าระยะเวลาสามเดือนลูกสาวได้ไปโกงเงินคนอื่นจำนวนหนึ่งล้านบาท
นี่ฉีดสีลงไปนี่แล้วเขียนคำว่า
เขียนว่าโกงนะครับปลาถุงเลือดเข้าไปในบ้านพ่นสเปรย์สีนะครับ
นี่นะฮะด่าบนประตูรั้วแล้วก็พื้นถนนหน้าบ้านแบบนี้

นี่นะคือตัวลูกหนี้ไม่อยู่เจ้าหนี้ก็เขียนอย่างนี้เลย
แล้วก็เอาถุงเลือดปลาไปในบ้านอีกต่างหาก
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็ได้รับการ เรียกว่าพิวาพวิจารณ์จำนวนมากนะครับ
ซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยการกระทำของเจ้าหนี้กลุ่มนี้
เพราะเข้าใจความคับแค้นใจที่ถูกโกง
แต่ก็มีอีกฝ่ายที่เห็นต่างแล้วก็มอง ไปทิศทางเดียวกันนะครับแม่ รู้ไหมบาง คนก็ต้อง
กับทางเพจบอกว่า ไม่ควรไป ทำลายข้าว ของหรือว่าไปยืน ด่าแม่คู่ กรณีไม่มีเงิน แม้แต่จะกินข้าวเพราะแม่ ก็โกงเขาอะ
เพราะว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้รับรู้ด้วย

ว่ากันไป เอาละ อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีพรบทวงนุ่งทวงหนี้ด้วยนะ
แต่เอาจริงนะคนที่เอาบางทีโกงไปอะ
เหมือนกับเราไปติดหนี้ก็เลยบางทีก็ต้องระบายออกอย่างนี้แหละ

ก็อย่าให้ยืมก็ขนาดแจ็คหมาเขายังบอกเลยว่า
การให้ยืมเงินเนี่ยเป็นการที่สร้างศัตรูโดยที่คนไม่รู้ตัว
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติใครมายืมเงินเนี่ยนะ
แล้วเห็นว่าเขามีความจำเป็นหรืออะไรจริงเนี่ยนะ

แล้วเราก็ทำ แล้วบอกว่าให้ไปเลยนะผมไม่ได้ให้ยืมให้ไปเลย ให้ไปเลย

นโกงบ้าง ทุกคน้ โดนโกงหมดนะฮะ มีใครดูคลิปวิดีโอกระแสโซเชียลกันแล้วบ้างครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้นำเสนอกันไปแล้วในรายการ โอ ยเอาไปแพนทีนแพนทีน แพนทีน

ไม่ได้ดูที่เพศ ขึ้นแท่นนะฮะในไวรัลติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ

เป็นวีดีโอที่ลงตัวมากแล้วก็สร้างกระแสเพราะว่า

เบี้ยนเกย์

แต่ละคนมีความสามารถมีโปรไฟล์ขนาดผู้กำกับ

นั้นเนี่ยนะคะในวีดีโอนี้ก็กลายเป็น

เล่าเรื่องผู้หญิงข้ามเพศนะคะอาชีพหลายอาชีพ
กับสิ่งที่เขาต้องยืนหยัดฟันฝ่า

กับสิ่งที่สังคมกำหนดคุณค่าในตัวของเขา
ถูกต้องนะครับและที่พีคเลยนะครับ
เป็นนางแบบข้ามเพศคนแรกของไทย

นี่ นี่นะฮะนางล้มลงนะฮะแต่แทนที่จะคิดว่าจบเห
ก็ยืนหยัดลุกขึ้นยืนจนคนเนี่ยปรบมือรัวนี่

อย่าไปตัดสินคนที่เพศสภาพของเขา
แล้วก็ความสวยเนี่ยก็ไม่ได้ดูที่เพศ
ทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเองนะฮะ

ผลักดันแล้วก็สนับสนุนเรื่องความเท่าเทียมกัน

ชื่อคลิปนะฮะความในใจของปอยตีชดา
ไปดูกันเลย นะ โอเคช่วงนั้นแอปเปิ้ลปานวาด ครับ ผม
มาออกงานอีเวนต์นะเธอ ออกงานเนาะเมื่อเมื่อวานนี้เออ ใช่ออกแล้ว
ใครแต่งนะน้องฉัดน้องฉัด

นางก็กลับเลยค่ะ เนาะ อะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
แล้วก็มีคนถามว่าคุณป๊อปน่ะสรุปแล้วสามีเขาเฝ้าไหม

เอากลับมาเรื่องเป้ยปานวาดหน่อยนะครับ
พูดครั้งแรกแล้วนะครับหลังปมเดือดป๊อปนิ

สุขภาพดีขึ้นแล้วสำหรับคุณแม่เป้ยปานวาดนะครับ
ที่ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ตรงดิ่งไปร่วมงานเปิดตัว

ส่วนเรื่องสามีป๊อปนิธินั้นตนเองไม่ขอตอบอะไร
ขอพูดถึงแต่เรื่องลูกอย่างเดียวไปฟังครับ
อนุญาตไม่ตอบเนาะขออนุญาตไม่ตอบ

ก็คือสิ่งที่เป้ยอยากจะทำตอนนี้
ก็คือโฟกัสเรื่องลูกเรื่องเด็กในท้อง
ให้ คลอดออกมาปลอดภัยที่สุดแค่นั้นเองค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงค่ะ
ขอบคุณมากที่เป็นห่วงเป็นห่วงเรา
แล้วก็คือก็จะมีหลายข้อความเข้ามาถึงเราเนาะ
ว่าเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเราด้วย
เป็นห่วงน้องโปรดแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพ

ก็คือทางด้านท้องแข็งแล้วก็ทางด้าน ความเครียด

ก็โอเคแล้วค่ะสภาพจิตใจโอเค
ขออนุญาตขอตัวก่อนเนาะ ขออนุญาตค่ะ โอเคครับ

นะครับก็นักข่าวก็ได้มีการพูดคุยนะครับ

ตอนนั้นนักข่าวก็มีการถามบอกว่าน้องโปรดอยู่เคียงข้างไหม
น้องโปรดก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีเหตุผลอยู่แล้ว
เข้าใจว่าเวลาแม่ไม่สบายเขาก็จะถามว่ากินยาหรือยัง
แล้วก็ในมุมของเพื่อนนะฮะก็ทุกคนเป็นห่วงมาก
เราไม่ทานข้าวเขาก็พยายามที่จะให้เราทานนะ

มีเขาอยู่โรงพยาบาลแต่ตอนเช้าเขาออกไปทำงาน

เมื่อวานเพื่อนเขาตอบหมดแล้วเธอ

เขาออกมาพูดหมดแล้วว่าสามีอยู่ข้างอะไรอย่างนี้

เป็นเหมือนทรโคงของประเทศ
ฉันไม่ไปเยี่ยมเธอเขาเพื่อนเขามา

เพื่อนเขาน่ะออกมาบอกหมดแล้ว
เพื่อนก็ออกมาบอกหมดเลยว่าแบบสามีนอนอยู่

แต่เรื่องชาวบ้านที่เธอยุ่งที่สุด

คือตัวเธอนั่นแหละสารแหน่ที่สุดรู้ไหม
นั่นแหละเธอน่ะสารแหน่ที่สุดเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
ดึงดังขึ้นมาไหมอะดูชุดก่อน นี่ดู ชุดเป็นชุดซีทรูรอบทิศทางระบบ อุ้ยดึงดังยังไง อุ้ย

ติ เป็นสามมิติเมื่อวานเขา

ทำไมคุณหนุ่มคลุงไม่ไปกดตัวแล้วงานแจกรางวัลอย่างนี้บ้าง?
โหผมไปทำไมผมผมไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยชอบออกงาน
ฉันไปไม่เป็นไปทำ ทำตัวไม่ถูกเนาะ จริง ๆ ผมอยู่ของผมอย่างนี้ดีแล้ว เออ
เมื่อวานนี้งานมายาอวอร์ดสองพันสิบแปดเนี่ยคุณไออภิษฎาก็ได้ปรากฏมานะปรากฏตัว
ก็ชุดของนางแซ่บสะกดสายตาคนทั่วงานด้วยชุดสีขาว
โทษนะฮะเขาบอกคุณมดดำเวลาพูดดีคุณหนุ่มเนี่ยน่ารักนะ
เพราะฉะนั้นปากและพูดจาดีกับผมบ้าง
เธอก็ต้องปรับสันดอนก่อนมัน อุ้ยเหรอเหรอเขาเพิ่งชมนะพูดดีๆนะ
โอเค ชุดของเขาเนี่ย เรียกว่าเป็นชุดซีทูสีขาวเป็นริ้วซีทูแนบเนื้อทั้งตัว
เผยเป็นผิวขาวออร่ากระจ่างใสเลยทำให้ทุกคนไม่ผิดหวัง
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาก็เลยแต่งอย่างนี้มา

อีเจี๊ยบเรียบด่วนชอบมากนะ ไม่ใช่แล้วเวลาเรียบเวลาเดินไปแล้วไม่ไม่โผล่เหรอไอ้ไอ้

นี่คุณรู้ไหมว่าอีเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยหลงรักเขาถึงขั้นที่ว่า
เอารูปคนเอาหน้าหน้าเจี๊ยบของตัวเองเนี่ยมาปะแทนรูปคนอื่นนะ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กันนะเขาหลงรักนะ
จริงเหรอดูสินางอ๋อนางไม่ได้ใส่ยกทรงเธอ

ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมว่ารูปนี้นะเดี๋ยวอีเจี๊ยบเรียบด่วนจะต้องเคลื่อนไหวแน่

ต้องจีสิไม่จีแล้วทำไงอะ

คือมันไม่ได้โหวตเห็นเนื้อใช่ไหม
มันมีเป็นสีเนื้ออยู่
แล้วไอ้นี่มันเป็นลายขดอยู่บนผ้าโปร่งสีเนื้อ

เขาบอกว่ามีกลิ่นเริ่มมีกลิ่นแล้วว่าจะมีการแบบว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เพราะว่าสังเกตดูเนี่ยเกรสเนี่ยอัพฟอลโลในอินสตาแกรมของพอสเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยนะดูแบบมันแปลกอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ
เกรสชะลิตานะฮะก็อัฟฟอลโลเราเนี่ยนะก็เลยไปถามเลย
ถามพอสเลยดีกว่าง่ายดีว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เขาบอกเขาก็เขาคงกดผิดหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะมีอะไรนะ
รักเสมอนะครับยังไม่เลิกกันนะครับยังอยู่นะครับ

อ้าวแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เกรสถึงได้ดราม่าตลอดนะ

อะไรอย่างนี้เป็นต้นเอาแล้วทำไมทำตัวดีหรือเปล่าเราอะไปแอบเกเรอะไรที่ไหนเปล่า
ไม่ครับไม่มีครับหัวเราะใหญ่เลยนะ
เอาเป็นว่าเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับยังคุยกันอยู่เหมือนเดิม
แล้วตอนนี้เนี่ยกลับมาตามอินสตาแกรมกันหรือว่าเคลียร์กันหรือยัง
เหมือนเดิมครับเราก็พยายามจะถามอยู่นั่นก็เหมือนเดิมครับ
แล้วมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะนิดหน่อย

หลายคนเนี่ยไม่ค่อยเห็นรูปคู่เลยนะเดี๋ยวกลับไปลงเลยแล้วกัน

เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวกลับไปแล้วลงเลยแล้วกันง่ายดีนะสัญญา
บอกแล้วรักของเราเนี่ยยังหวานอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมถามซ้ำไปอีกทีนะ
เหมือนเดิมช่วงนี้เนี่ยผมถ่ายละครเยอะผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลา
แต่ผมก็พยายามจะทำนะคะเขาก็งอนเป็นธรรมดาแหละเป็นเรื่องนี้
ไม่มีสาวอื่นให้จับได้ใช่ไหมไม่มีครับบริสุทธิ์ใจระมัดระวังทุกอย่างครับ เขาว่า

อีกคนนึงปั้นจันอย่างที่บอกว่าปั้นจันนี่ได้แฟนเนี่ยเป็นไฮโซจริงเลยแหละไฮโซปิ่มเนี่ยแหละ
ล่าสุดปั้นจันก็ปากหมางปากเสียไงเธอ

ทำเอาตกอกตกใจเมื่อปั้นจันปรมะเนี่ยออกมาพูดกลางรายการหนึ่งว่า

จนมีคนมองว่าปั้นจันกับไฮโซปิ๋มเนี่ยได้เลิกลากันไปแล้ว
เพราะที่ผ่านมาปั้นจันเองก็เก็บ

เขาเป็นคนที่เก็บเรื่องราวความรักของเขากับแฟนเนี่ย
เงียบที่สุดและเป็นความลับอย่างมิดชิด
เอาง่ายไม่เคยออกสื่อเลย

ก็คือปั้นจันเป็นคนที่ชอบพูดเล่นอยู่แล้ว

อาจจะเป็นมุกมากกว่า

ส่วนไฮโซปิ๋มเองก็ไม่ได้ถามเรา

แล้วมั้งกว่าแล้วไอ้ปั้นเอ๊ะทำไมมันปากแดงกรูปเลยวะ

เข้าใจว่าพอดีงานดีทุกอย่างดีความรักก็จะเป็นเรื่องรอง
การงานไม่ดีมันก็จะส่งผลกับความรักนั่นแหละ
แต่เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยพรีเซนต์เรื่องแฟนเขาอยู่แล้ว
เงียบกริบจริงสำหรับแฟนปั้นจันนี่คือเงียบ

เออนะอุ้ยเวลาเหลือว่ะวันนี้คุณหนุ่มมีข่าวไหมฮะ ไม่มีแล้วเขาเปิดเพลงไล่แล้วเนี่ย เออ มิกอะไร อะไร มิกอะไรกัน อ๋อ เอาเอาเอาข่าวให้คุณหนุ่มอ่านหน่อย คุณมิกคุณมิก คุณมิกอะ ยืดอก ภูมิใจ ทำ มิกเหรอ มิกไม่มีอะไรหรอกภูมิใจ จะบวช
ไงมิก ทองระยะ บวช มิกทองระยะ อันนี้เป็นที่เป็นเป็นแฟนพี่ก้องปิยะ ทองระยะ
สมัครเป็นทหารก่อนเขาจะเข้ากรมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปบวชก่อน
แค่นั้นเองอะแล้วก็บวชอยู่สักประมาณสิบกว่าวันมั้งสองอาทิตย์ คนนี้หล่อจริงชอบมากนิสัย
ดีมากด้วย แล้วพอบวชเสร็จปั๊บนะเขาก็ไปเข้ากอง

ใส่ไข่ได้ใหม่วันนี้ไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ